เดี๋ยวพาไปดูรถกระบะคันนี้ดีกว่า
จู่หนูน้อยวัยห้าเดือนที่อยู่ในคันนั้น
ก็อยากจะลืมตาดูโลกขึ้นมาซะอย่างนั้น
เกิดเหตุการณ์ชุนละมุนขึ้นกลางถนนเลยค่ะ
โอ้โฮ
ชุนละมุนกันอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมอยู่ริมถนนนะคะ
ริมถนนห้วยเฝ้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่มาเพียบเลยมีทั้งหน่วยกู้ภัยนะคะ
แล้วก็มีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลแหลมชะบังด้วย
แล้วก็ต้องรีบบึงรถกันมาเพื่อให้การช่วยเหลือคุณแม่วัยสาว

แล้วคลอดทารกเพียงแค่ห้าเดือนด้วยนะครับ
อายุคันห้าเดือนแต่ว่าเหมือนน้องจะคลอดก่อนกำหนด
ก็เลยต้องรีบมาให้การช่วยเหลือกันกลางถนนบนรถกระบะคันนี้แบบนี้

ใช่แล้วค่ะห้าเดือนเท่านั้นเอง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยแฟนสาวบอกว่าปวดท้อง

ก็เลยรีบพาแฟนสาวขับรถมาเลยจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ออกมาได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าลูกคลอดค่ะลูกจะออกแล้วค่ะจะคลอดแล้วค่ะ
ก็เลยทำยังไงดีรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการช่วยเหลือดีกว่านะคะ

งานนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยกันแบบสุดความสามารถเลย
เพราะหนูน้อยเนี่ยคลอดออกมาแล้วเริ่มมีอาการหัวใจหยุดเต้นนะคะ
หนูน้อยเนี่ยอายุคันแค่ห้าเดือน
ต้องสวมเครื่องช่วยหายใจก่อนที่จะทำการตัดสายสดือด้วย
แล้วก็ต้องมีการทำความสะอาดปฐมพยาบาลเบื้องต้น
และก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ
ซึ่งตัวคุณแม่เองเนี่ยเสียเลือดมากเพราะว่าเธอคลอดก่อนกำหนดด้วย
ล่าสุดเนี่ยทีมแพทย์ต้องเฝ้าดูอาการอย่างที่บอกเลยทั้งคุณแม่คุณลูก

ยังไงต้องบอกตรงนี้นะว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งหนูน้อยทารก
ที่เพิ่งคลอดแล้วก็ลืมตาดูโลกออกมาแบบปลอดภัย
ขอให้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ

โอ้โหคือบางทีคนอยากจะเกิด นะ ค่ะ

วินาทีชีวิตใช่ค่ะแล้วก็ต้องคลอดออกมาก่อนกำหนดแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ปลอดภัยเนอะสู้นะคะ